เรื่องกรณีที่มีนักศึกษานักศึกษาเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิ
ที่บอกว่าถูกตำรวจยิงจนเสียชีวิตจากเรื่องของเข้าใจผิดกัน
เข้าไปตรวจสอบแล้วแล้วก็มีการรายงานกันไปนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือตอนนี้ข้อมูลมันออกมาสองฝั่งตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ตำรวจทำหน้าที่เหมือนว่ากำลังจะไล่จับเรื่องของยาเสพติด
แล้วมาเจอกลุ่มนักศึกษาเทคโนโลยีกลุ่มนี้เข้า
เหมือนเขาก็ไปสถาปนาโรงเรียนกันมาแล้วก็เข้าใจผิดกัน
เพราะว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเหมือนเร่งเครื่องใส่แล้วก็หนีไป
แล้วก็เลยตอนนี้มันมีคำถามกางขากันอยู่ว่า

แต่ที่แน่หนุ่มนักศึกษาที่ชื่อว่านายเอกชัยบุญรัฐ
วัยยี่สิบสองปีอยู่ปีสี่สถาบันเทคโนโลยีแห่งนี้เนี่ย
ถูกตำรวจยิงจนเสียชีวิต
เขาเสียชีวิตบริเวณระหว่างซอยร่มเกล้าหกกับร่มเกล้าแปด

พอรู้ว่าเพื่อนพี่น้อง
พอรู้ว่าเพื่อนถูกตำรวจยิงเสียชีวิต
กรวนเข้ามาแห่กันเข้ามาในที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่พอใจ
พยายามไลฟ์เฟซบุ๊กพยายามเดินเข้าไป
แล้วก็พยายามที่จะไปไล่รุมทำร้ายกับตำรวจนายนั้น

ตำรวจในนั้นเนี่ยต้องควักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้า

แล้วก็ยิงใส่เข้าไปในกลุ่มฝูงชนเนี่ย
นัดแต่ไม่โดนใครแล้วเขาก็ขึ้นรถไป
ทีนี้พันธาอากาศเอกนภัสกรบุญรัฐ
พ่อของนายเอกชัยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะว่าเรื่องราวเนี่ย

ตกลงแล้วลูกของเขายิงใส่รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน
ตามที่ตำรวจให้การจริงหรือเปล่า

จากที่เพื่อนเล่าตกลงอันไหนมันเกิดก่อน

พ่ออยากให้ตำรวจพูดความจริง
เพราะว่าพ่อเองพร้อมจะยอมรับทุกอย่าง

ถูกต้อง แล้วนายเอกชัยมีลูกด้วยนะ

แต่ว่าข้างศพนายเอกชัยมีปืนตกอยู่กระบอกหนึ่ง
จำได้ไหมคะวางอยู่ด้วยกันเลย

ก็ไม่รู้นะว่าเป็นของลูกหรือเปล่าหรือเป็นของใคร

เพราะว่าเคยพาไปซ้อมยิงปืนอยู่
ก็อยากจะขอฝากไปยัง
ตำรวจเสื้อสีแดงหรือใครก็ตาม
ที่ยิงลูกชายจะตำรวจหรือไม่ตำรวจก็ตามเนี่ย

มันเกิดยังไงเริ่มต้นจากไหน

แล้วสาเหตุที่ต้องลั่นไก่
ใส่ลูกเขาจนตายเนี่ยมันเพราะอะไร
ถ้าหากว่าลูกเขาผิดจริงเขาพร้อมยอมรับ

แล้วคุมตัวไว้ได้แล้วน่ะทำไมมันถึง

สุดท้ายแล้วคำถามที่อยากจะฝากก็คือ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

ถ้าเกิดยิงก่อน หรือตำรวจยิงกลับมาแล้ว มันต้องถึงขนาดต้องยิงกันตายเลยเหรอ?

ผมก็ไม่ทราบเพราะผมคิดว่าไม่มี

บังคับการตำรวจนครบานสามเปิดเผยว่า
ตำรวจเนี่ยไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
ทุกอย่างชี้แจงได้เพราะว่ามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
เรื่องที่เกิดขึ้นเริ่มต้นแบบนี้นะครับ
เริ่มต้นจากตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานสี่

นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นในคดียาเสพติดสามราย
ระหว่างนั้นเนี่ยชุดสืบสวนกำลังนำตัวผู้ต้องหากลับมาควบคุมที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
โดยในขบวนมีรถของผู้ต้องหาทั้งหมดในสามคัน
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยนั่งอยู่รถกระบะคันสุดท้ายคือคันที่สามนั่งอยู่ท้ายกระบะ
ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย ขี่เข้าไปตีคู่ที่กระบะด้านหลัง
แล้วถามผู้ต้องหาว่าผมขออนุญาตอ่านตามนี้นะคุณผู้ชม
จะได้เป็นความจริงนะใครด่าแม่กูถามแบบนี้
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ขับตามไปประกบรถกระบะแล้วถามผู้ต้องหาว่าใครด่าแม่กู
จากนั้นผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปปาดหน้ารถกระบะคันที่มีผู้ต้องหานั่งอยู่
ก่อนที่ผู้ตายจะใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้าไปในรถของตำรวจบริเวณด้านซ้าย
ซึ่งมีร่องรอยของหัวกระสุนฝังอยู่ในตัวถังและก็ที่ยางของล้อรถ
ตำรวจต้องตัดสินใจขับรถกระบะพุ่งชนเพื่อให้รถของผู้ตายล้มแล้วเข้าไปจับกลุ่มตัว
แต่ว่าผู้ตายยิงตอบโต้ตำรวจนะครับ
ตำรวจก็ตัดสินใจยิงสวนเข้าไปออกจากรถไปยิงเข้าไปในกลุ่มของผู้ตาย
ส่วนชายเสื้อแดงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนยิงนายเอกชัยนั้นจริงแล้วเนี่ย
ชายเสื้อแดงคือหัวหน้าชุดปฏิบัติการซึ่งนั่งอยู่ในรถคันแรก
และสาเหตุที่กลุ่มผู้ตายเข้าใจว่าเป็นชายเสื้อแดงเป็นผู้ก่อเหตุ อ่า
เข้าใจว่าผู้ก่อเหตุเพราะว่าชายเสื้อแดงขับรถกลับมา
จึงทำให้กลุ่มผู้ตายเข้าใจว่าเป็นคนก่อเหตุ
ตอนแรกขับไปแล้วก็เลยขับรถกลับมา
ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้โดนต่อยด้วยนะ
ทางนี้ตำรวจนายดังกล่าวได้เข้ามารายงานตัวแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้บังคับบัญชาทั้งหมดแล้ว

อันนี้เป็นฝากฝั่งของตำรวจที่ให้ข้อมูล
ซึ่งอย่างที่เราบอกกันแล้วว่าคือคนตายเขาพูดไม่ได้

อาจจะจริงอย่างที่ตำรวจว่าก็ได้แต่ว่าก็ต้องสอบสวนคนที่มากับผู้ตายมีใครบ้าง

คนที่มากับผู้ตายเห็นเหตุการณ์อย่างไรบ้างผู้ตายยิงจริงหรือเปล่า
ผู้ตายเข้าไปถามว่าใครด่าแม่กูจริงหรือเปล่า

ยังไม่ได้ฟังจากกลุ่มของเพื่อนที่พยายามกรูเข้าไปทำร้ายตำรวจคนนี้ว่าความจริงมันคืออะไร
ที่สำคัญก็คือว่ากล้องวงจรปิดน่าจะจับภาพได้
ตอนนี้ตำรวจเองก็พยายามที่จะไล่หากล้องวงจรปิดนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบว่าตกลงแล้วคำให้การของฝั่งเพื่อนฝั่งตำรวจอันไหนคือความจริงลำดับเหตุการณ์ตกลงมันเกิดขึ้นอย่างไร
ทีนี้มีความเห็นจากทนายเขาบอกมาเขาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นข่าวนี้นะคะว่าตกลงแล้วตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหม
เขาบอกว่าถ้าในกรณีของตำรวจเสื้อแดงที่ว่ายิงขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงเข้าไปในฝูงชนสองนัดเขาบอกว่าไม่เกินกว่าเหตุนะเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มนักศึกษาที่เข้ามารุมเขาเนี่ย๕๐กว่าคนเยอะมากและเจตนาทุกคนคือชัดเจนคือเข้ามารุมทำร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมันมีภาวะของความเสี่ยงที่จะไม่ปล่อย
ภัยในชีวิต เขาก็เลยบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะใช้เป็นการป้องกันตัวได้ แต่ก็ต้องดูอีกว่าใครเริ่มหาเรื่องใครก่อน ถ้า เกิดสมมุติว่าตำรวจเริ่มหาเรื่องก่อนใช้ป้องกันตัวไม่ได้ มันต้องเข้าไปดูในรายละเอียดอีกแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะในการที่จะต้องหากล้องวงจรปิดให้เจอ แล้วครับ อืม ถูก ต้อง ครับ ใช่ครับแล้ว ดูที่ปืนกระบอกที่อยู่ข้างผู้ตายว่าเป็นรอยนิ้วมือของผู้ตายจริงหรือเปล่า ก็ดูว่าเหตุการณ์จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไร กัน ขึ้น
หรือว่าทำผิดนะฮะ